โป๊แตกหน้าแหกหมอไม่รับเย็บใช่ไหม

โทรมาหาคุณยายเป็นคุณแม่ท่านหนึ่ง
บอกแม่ปลอมเป็นลูกชาย

ไม่ใช่ลูกเราเหรอหรือเป็นคนที่น่าคล้ายลูกเรา

ลูกเขาอยู่บ้านนี่ก็ไม่ตรวจสอบอะไรเลย

คนที่โพสต์เนี่ยนะคะเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้านค่ะ

ตีสี่อยู่มีหมายเลขโทรศัพท์
ไม่รู้จักโทรมาที่เครื่องแม่แล้วบอกว่า

คุณจะเอายังไงคุณคุยกับลูกคุณเลยนะ

แม่ผมขับรถชนเขาว่าผม
ผมไม่มีเงินเขาเรียกผมหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แม่ช่วยผมด้วยแม่รีบโอนมาให้หน่อย
คู่กรณีจะแจ้งความแล้ว
แม่ก็ยังงงอยู่ตีสี่คุณเข้าใจไหม

แม่ก็ถามแล้วหนูไปชนที่ไหนอะลูก

บอกแค่ผมมาส่งเพื่อนแม่ผมไปส่งเพื่อนแล้วผมก็ชนเขา
แม่รีบโอนเถอะแม่อย่าเพิ่งถามเยอะเขาจะแจ้งความผมแล้ว
คือไม่ยอมบอกรายละเอียดไม่ให้ถามอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็เหมือนกับว่าทำเป็นส่งโทรศัพท์ให้กับคู่กรณี
คนแรกที่โทรมาที่บอกว่าเป็นพ่อของคนเจ็บอะ
ผมจะแจ้งตำรวจแล้วโอนเงินมาเดี๋ยวนี้
แม่ก็บอกแม่ไม่มีเงินติดตัวเลยอะ
แม่แม่ขอวางสายก่อนได้ไหม
เดี๋ยวแม่จะโทรไปขอยืมเงินจากคนที่บ้านก่อน

โทรไปหาพ่อของเธอที่อยู่บ้านอีกหลังนึง

ฮัลโหลครับ

งั้นผมไม่ไม่ต้องมาคุยกับผมนะอย่างนั้นนะ

คุณฟังนะขนส่งครับ ขนส่ง

ว่า ช่วยก่อนดิ อืม

โกหกแม่ทำไมนะ

เหรอ เป็นผัว ไอ้เวรก็ลูกกูนอนอยู่บ้าน

คุณแรกก็ดูเหมือนแม่จะตามน้ำแบบ
แล้วยังไงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงไหม สักพัก มันต้องอย่างนี้ไง

อีเวนลูกกูนอนอยู่บ้าน

นี่แหละค่ะสุดท้ายและที่เราเซ็นเซอร์ตื๊ดไปน่ะคือมิจฉาชีพด่าแม่กลับมาอีก

คือหญิงสาวที่โพสต์รูปที่เป็นที่เป็นน้องคนเล็กของบ้าน

จะได้จำไว้ว่าเบอร์นี้โทรมาไม่ต้องรับ
เขาบอกว่านอกจากเสียงจะเหมือนพี่ชายเขาแล้วเนี่ยนะ

แถมมีเสียงรถวิ่งไปมาเหมือนอยู่บนถนนจริงเลยอะ

อารามแรกของคนเป็นแม่ก็รู้สึกตกใจไง

อาจจะไม่ได้เอกใจในตอนแรกเกือบแล้ว
นี่ถ้ามีเงินติดตัวเนี่ยมีสิทธิ์โอนไปเหมือนกันนะคะ

แม่สามีเธอโดนเบอร์นี้โทรมาหลอกเหมือนกันว่าแบบเหมือนกัน

ไปชนขอเรียกเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็บอกว่าเจอยาบ้าที่ตัวสามีไปอีกสามเม็ด

อ้างบอกว่าไปคุยไม่ได้แล้วสลบไปนู่นนี่นะ

โอนไปแปดพันบาทเพราะมีติดตัวอยู่เท่านั้น

หมายเลขนี่ช่วยตามให้หน่อยนะ

มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะเดี๋ยวนี้